โดยเฉพาะป่าเทพโพงามหลายคนบอกอุ๊ย
ป่าหายหน้าหายตาไปไหนจะลาจากวงการหรือเปล่า

ล่าสุดเลยพี่หม่ำเขาจัดหนักให้ป่าเทพเล่นหนังไปเลยสองเรื่องติด
ซึ่งจะฉายในสัปดาห์หน้านี้แล้วนะคะ
ก็คือปลายเดือนนี้เดี๋ยวได้ดูกัน
เรื่องสุขภาพตอนนี้ป่าก็อายุเจ็ดสิบแล้วนะ

คือไม่เคยฉีดยาไม่เคยเข้าโรงพยาบาล

แล้วก็ยืนยันว่าจะทำต่อไปใครจะว่าตกอับทำไมชีวิตป่า
เออไม่รู้ป๊าก็ชอบนะอาชีพนี้ไม่รู้เป็นไง
อยากเคยคิดอยู่นานแล้วแต่มันทำไม่ได้สักทีไง
แต่ตอนนี้ทางบันเทิงมันรู้สึกว่าจะเบาลงไปแล้วอะไรทุกอย่าง

คือพี่หม่ำให้สัมภาษณ์บอกว่าคือยังไงก็ไม่ทิ้งปั๊บ

ป๋าก็มีลูกมีเด็กมีอะไรซึ่งรู้จักกับเราตั้งเยอะแยะ
มีไอ้หม่ำเนี่ยมันจะมันจะเด่นกว่าเขาหน่อย

ดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงหนังก็อีกสองเรื่องเดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยพฤศจิกายนนะจ๊ะ